แล้วเคยเจอแบบนี้ไหมยังไงฮะ

ทุกคนตรงเคารพประธาน เอา

ย
ไม่ห่วงไม่ห่วง